ที่นำไปบวกรวมกับค่าโดยสารราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวต่อคน
โดยยืนยันว่าเป็นการสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง
เพิ่มขึ้นมาถึง สี่ร้อย ล้านบาท จากนโยบายของรัฐบาล
ในการปรับภาษีน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินและน้ำมันหล่อลื่นเพิ่มขึ้น
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เพราะการเดินทางช่วงนี้ยังไม่มีการปรับภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
แต่หลังจากนี้จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยวบิน
โดยถูกบวกเพิ่มเป็นค่าธรรมเนียมใหม่ที่หลายสายการบินได้เริ่มทยอยจัดเก็บ
เปิดเผยหลังเพิ่มค่าภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเมื่อคืนที่ผ่านมา

หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ปรับขึ้นภาษี
โดยในส่วนของภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน
จัดเก็บเพิ่มจากลิตรละ ยี่สิบ สตางค์เป็นลิตรละ สี่ บาท
และน้ำมันหล่อลื่นจากเดิมที่ไม่มีการจัดเก็บภาษีให้จัดเก็บในอัตรา ห้า บาทต่อลิตร
ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
เอา ราคาใหม่ครับภาษีใหม่เนี่ยคิดเข้ามาในต้นทุน
ซึ่งสำหรับบริษัทไทยแอร์เอเชียเองแล้วเนี่ยต้นทุนเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท นะครับ ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท
หารด้วยจำนวนผู้โดยสารที่เราตั้งเป้าไว้ครับประมาณ สิบ สิบ สิบ สิบ สิบสอง ล้านคน
ออกมาเนี่ยก็ประมาณนะครับประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยว
การปรับภาษีสรรพสามิตน้ำมันในครั้งนี้จะปรับขึ้นเฉพาะเส้นทางภายในประเทศเท่านั้น
ซึ่งคิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยว
ซึ่งการปรับราคาภาษีดังกล่าวจะคงราคาไว้แบบนี้
หากราคาน้ำมันในตลาดโลกไม่ปรับตัวขึ้นสูงสุดเกิน หกสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
เราทำการคำนวณอย่างละเอียดแล้วนะครับ
แล้วก็จริงๆเราไม่อยากจะใช้คำว่าผลักภาระให้ผู้บริโภค
แต่ว่า น้ำมันตัวน้ำมันเองของราคาน้ำมันในปีนี้
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่ก็ขึ้นมา สักพักแล้วก็มี
น่าจะมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะฉะนั้นราคาที่เราคำนวณณตอนนี้คือราคาน้ำมันณเดือนนี้นะครับ
ก็ถ้ามีการปรับขึ้นลงเล็กน้อยเนี่ยเราคงไม่มีการปรับราคา
เราไม่อยากปรับราคาบ่อยๆนะครับ
เปรียบเทียบจากราคาน้ำมันก่อนขึ้นภาษีที่ สิบหก บาทต่อลิตร
รวมกับปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นอีก สี่บาทแปดสิบเก้า สตางค์
คิดไปในต้นทุนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
หารกับจำนวนผู้โดยสารที่คาดว่าจะมีผู้เดินทางภายในประเทศรวมทั้งสิ้น สิบสอง ล้านคน
หรือซื้อตั๋วเพื่อให้ทราบถึงรายละเอียดต่าง
มีทั้งค่าโดยสาร ภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ภาษีสนามบิน และภาษีมูลค่าเพิ่ม
นอกจากนี้จะประเมินผู้ที่เดินทางและสำรองที่นั่งในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
หากมียอดจำหน่ายตั๋วลดลง ก็จะจัดโปรโมชั่นค่าโดยสาร เพื่อกระตุ้นการเดินทางให้มากขึ้นค่ะ ข่าวไทยรัฐที